คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวดีที่ทำให้สังคมเรายังคงน่าอยู่กันนะคะ
เป็นเหตุการณ์ผู้โดยสารที่โดยสารมากับรถเมย์ปรับอากาศ
สายเจ็ดหกค่ะเกิดหมดสติบนรถ
แล้วปรากฏว่าคนที่เป็นผู้โดยสารด้วยกันเนี่ย
โอ้โหรีบเลยค่ะไม่ได้แบบนิ่งนอนใจเลยนะ

ส่วนคนขับทำยังไงคะเปลี่ยนเส้นทางเลยพยายามหาเส้นทาง
ไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด

เดินรถถึงบริเวณสะพานตากศิลป์ช่วงลงสะพาน
มีผู้โดยสารหญิงสูงอายุกำลังเป็นลมหายใจติดขัด
ผู้โดยสารคนอื่นก็ให้การช่วยเหลือเบื้องต้น
พร้อมกับตะโกนบอกพนักงานขับรถว่ามีผู้โดยสารเป็นลม
จากนั้นพนักงานเก็บค่าโดยสารก็เข้าไปให้การช่วยเหลือคนป่วย
ก่อนที่พนักงานขับรถตะโกนแจ้งผู้โดยสารบนรถว่า
ขอพาผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลก่อนนะครับ
ซึ่งผู้โดยสารบนรถก็พร้อมใจกันให้ความร่วมมือ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปพูดคุย
ไปพบกับพนักงานขับรถโดยสารก็คือนายทวีทรัพย์ฤทธิ์สำเร็จนะคะ
เป็นคนขับรถปอที่อู่รถสแมดำ
เล่าบอกว่าตอนนั้นเป็นช่วงค่ำผู้โดยสารก็เต็มคันรถเลยค่ะ
ขณะที่ขับรถลงสะพานตากศิลป์ก็ได้ยินเสียงตะโกนเรียก
จากผู้โดยสารด้านหลังบอกว่ามีคนเป็นลม
ซึ่งจากประสบการณ์ขับรถโดยสารมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แต่สังเกตเห็นว่า
ผู้โดยสารคนดังกล่าวนั้นมีอาการคล้ายกับคุณแม่ของตนเอง
ที่เป็นโรคหัวใจจึงตัดสินใจ
ขออนุญาตผู้โดยสารบนรถขับรถออกนอกเส้นทาง
เพื่อไปส่งผู้ป่วยที่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุดค่ะ
บอกว่าหายใจไม่ออกครับหายใจไม่ออกก็
แบบเหมือนตะโกนเรียกชื่อลูกลูกชาย
บอกว่าแบบเรียกชื่อลูกชายว่ามาช่วยด้วยช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วย
อันนี้พอผมได้ยินว่า ผู้คุณป้าคนนี้ หายใจไม่ออก

ว่าเราจะต้องนำผู้ป่วยผู้คนนี้ไปถึงโรงพยาบาล ที่ใกล้ที่สุด
เบื้องต้นนะคะผู้ป่วยที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้คุณหมอรักษาก็ให้ข้อมูลบอกว่าผู้ป่วยมีอาการหน้ามืด
เนื่องจากว่าเกลือแร่ต่ำขณะนี้อาการปลอดภัยแล้ว
แล้วก็ญาติมารับกลับบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เป็นเรื่องดีที่นำมาฝากกันสำหรับข่าวเย็นวันนี้
นั่นแปลว่าสังคมไทยก็ยังมีเรื่องดีและยังคงน่าอยู่อยู่นะคะ
เกี่ยวกับคนขับรถเกี่ยวกับพี่กระเป๋ารถเมย์กับผู้โดยสาร

และต้องขอบคุณผู้โดยสารทั้งหมดที่ให้ความร่วมมือ
ช่วยเหลือยอมให้เปลี่ยนเส้นทาง